เรื่องของเด็กหญิงวัยสิบสามปี
น้องเรียนอยู่ชั้นมสองนะเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อยู่กับคุณแม่ในอพาร์ทเมนต์แถวรามคำแหง
น้องก็กระโดดจากชั้นสิบสองของตึกลงมาเสียชีวิต
เมื่อช่วงคืนวันศุกร์ต่อเนื่องวันเสาร์

คำถามก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
คือแม่ก็เห็นพยายามจะเข้าไปแต่ก็ไม่ทัน
ทั้งเรื่องที่ว่าลูกสาวล่าสุดคืนลอยกระทง
วันจันทร์ที่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ถูกชายชะกันห้าหกคนพาไปกักตัวไว้สองสามคืน
ต้องแจ้งตำรวจไปเอาตัวออกมาในสภาพที่แบบโอ้โห
เหมือนกับถูกมอมยารุมโทรม
ข่าวก็บอกว่าเด็กเครียดเพราะท้อง

หรืออาจจะผิดหวังเรื่องความรัก

เด็กหญิงวัยสิบสามปีที่ชื่อว่าน้องพิงกี้เนี่ยนะครับ
จะได้ฟังจากคุณแม่ว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว
แล้วก็ความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทางคดีความด้วยนะครับ
แม่ของ น้องยืนยันว่าลูกสาวไม่ได้ตั้งท้องนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปแต่ละเหตุการณ์เนี่ยนะ
หลังจากที่มันเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นนะครับ
เด็กหญิงวัยสิบสามปีนักเรียนชั้นม๒
กระโดดจากหน้าต่างชั้นสิบสองของคอนโดที่อยู่ย่านรามคำแหง
ตกลงมาเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาของแม่นะครับ
คือแม่เนี่ยเชื่อว่าเป็นเพราะลูกสาวเครียดและคิดมากจากการที่ถูกกลุ่มชายชะกันห้าหกคน
เอาตัวไปกักขังแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศ
ตำรวจเนี่ยกำลังดำเนินคดีนี้อยู่นะครับ
ตอนนี้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สองคนนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่คอนโดแห่งนี้นะครับไปคุยกับคุณแม่
แม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกสาวมาขออนุญาตไปกินโจ๊กกับเพื่อน
แล้วก็กลับมาที่บ้านประมาณสี่ห้าทุ่มในคืนวันศุกร์นะ
ในสภาพเนื้อตัวมอมแมมคล้ายเหมือนกับมีอาการเหมือนคนเมา
ระหว่างที่อาบน้ำลูกเนี่ยเปิดเพลงเศร้าเสียงดังไปด้วย
เนื้อเพลงเหมือนคนอกหักอยู่ในห้องน้ำ
แม่ก็เลยไปเรียกลูกให้ออกมานะฮะ
แล้วก็ให้ลูกไปกินยาที่หมอให้มา
แต่ลูก คว้าโทรศัพท์มาแล้วก็แชทคุยกับเพื่อน
จนเกือบเที่ยงคืนลูกก็มาหยิบรองเท้าจะออกจากห้องนะฮะ
แม่บอกว่าตอนนั้นห้ามลูกบอกอย่าไปไหนเลยมันดึกแล้ว
แล้วก็เดินไปรั้งตัวลูกเอาไว้แต่ลูกไม่ยอมฮะ
ลูกวิ่งหนีออกจากห้องไปเลย แล้วก็แค่ตะโกนบอกแม่ว่าเดี๋ยวมา
แม่ก็พยายามจะวิ่งตามแต่แม่บอกว่าแม่เองก็เป็นโรคความดันสูง
ก็วิ่งตามไม่ไหวก็เลยอะกลับมารอลูกที่ห้องก็ได้
คิดว่าลูกก็คงไปหาเพื่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็มา ค่ะ
แต่สักพักนึงระหว่างที่รอลูกอยู่ก็เลยลองเปิดโทรศัพท์ดูนะฮะ
แล้วก็เห็นข้อความที่ลูกสาวโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
โพสต์คำว่าไปแล้วนะนี่ฮะแม่บอกว่าเริ่มแปลกแล้ว
คืนวันเกิดเหตุนะลูกโพสต์ว่าไปแล้วนะ
ก็เลยรีบโทรหาลูกทีนี้โทรเป็นสิบสายลูกไม่รับ
จนกระทั่งครั้งสุดท้ายสายสุดท้ายเนี่ยลูกรับโทรศัพท์
แม่ก็วิ่งตามหา จนพบว่าลูก ไปนั่งอยู่ริมขอบหน้าต่าง
บริเวณทางหนีไฟชั้นสิบสองของคอนโดฮะ แล้วลูกก็ทิ้งตัวลงไปจากตึก
ต่อหน้าต่อตาแม่ใช่เนี่ยฮะแม่เล่าให้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราฟัง
ซึ่งคุณแม่บอกว่าภาพเหตุการณ์ในขณะที่ลูกสาวกระโดดลงจากตึก
ยังติดตาอยู่นะฮะและคงจะติดตาแบบไม่หายไปจากตัวเองอย่างแน่นอน
ตอนนั้นพยายามห้ามลูกแล้วว่าอย่าโดดอย่าโดด
ลูกสาวแค่หันหน้ามามองคุณเขมสอน
ลูกสาวหันหน้ามามองแม่แล้วลูกก็ทิ้งตัวลงไปเลย โอ้โห
แม่บอกว่าไม่มีคำกล่าวลาอะไรออกมาจากปากลูกทั้งสิ้น
หันหน้ามามองแล้วทิ้งตัวลงไปเลย
แม่เสียใจมากคือ เสียใจแบบ มันจะอธิบายอะไรยังไงได้
จากคำว่าแม่เนี่ย หัวใจแทบสลายเนี่ย
จุดที่ตกลงไปตรงนี้ฮะจากชั้นสิบสองแล้วน้องทิ้งตัวลงไปเนี่ย
ไปอยู่ตรงวงแดงตรงนั้น
เรียกแค่พิงกี้แต่ไม่รู้เขาได้ยินหรือเปล่า

หันแล้วก็หลุดเลยหลังจากนั้นพอลูกตก

จากนั้นพี่ก็ช็อกแล้วคือแหกปาก
ถ้าพี่รู้สักหน่อยว่าในแชทที่เขาคุยกันนะ
เขาก็รีบส่งข่าวมาบอกเรานะว่า

แล้วมันส่งภาพให้ลูกดูให้เพื่อนดูหมดเลยนะ

ขึ้นมาคำว่าไปแล้วนะอืมใช่แต่ถ้ารู้มันหย่อนอย่างนั้นเราจะได้เตรียมผ้าอะไรไปรีบคล้องแล้วดึงลงมา

แล้วเป็นจุดที่น้องตกลงไปเนี่ย
มันมีภาพที่กล้องวงจรปิดของคอนโดที่น้องอาศัยอยู่กับคุณแม่เนี่ยนะฮะ
บันทึกภาพในช่วงเวลา
เที่ยงคืนเจ็ดนาทีเอาไว้นะครับ

เหมือนที่แม่บอกลูกไม่ยอมหยุดลูกไปแล้ว

ไปยังชั้นสิบสองของอาคาร
ขณะที่มีแม่เดินตามขึ้นไป

ตะโกนสอบถามลูกว่าจะไปไหน

นี่คงเป็นตอนที่แม่โทรหาหลายสายจนสายสุดท้ายลูกเพิ่งรับอะ แล้วก็ ถามจะไปไหน นะ ก่อนที่กล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งบนชั้นสิบสอง จะจับภาพได้ว่าน้อง เดินไปที่ระเบียงบันได
แล้วก็เปิดประตูเข้าไปนั่งอยู่ที่ริมหน้าต่าง
ส่วนกล้องวงจรปิด ตรงชั้นล่างนะ ที่ชั้นล่างของคอนโดเนี่ย
จะเห็นภาพของน้องเนี่ยตัดสินใจกระโดดลงมานะ
แต่ภาพมันไม่เห็นนาทีกระโดดนะมันเห็นเป็นฝุ่น
ท่านผู้ชมเห็นเป็นฝุ่นเนี่ย คือน้องกระโดดลงมา

มีผู้ชายคนหนึ่งชะโงกหน้ามาดูด้วยนะ คงจะสังเกตเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หลังจากที่น้องทิ้งตัวลงไปแล้วแม่ก็ จะเห็นภาพลักษณะลนลานแบบกึ่งเดินกึ่งวิ่ง
ตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนในคอนโดอะ เนี่ยฮะคือเห็นลูกกระโดดลงไปอะ เนี่ยค่ะ
แต่แม่บอกแม่เองก็มีโรคความดันอะ

ตอนจะตามลูกจากห้องตอนแรกยังต้องกลับมานั่งรอแล้วก็เห็นความผิดปกติจากเฟซบุ๊ก
ก็ถึงตามหาอีกครั้งหนึ่งนี่เห็นไหม

ก็พยายามตะโกนบอกคนเนี่ยจะทั้งเดินจะทั้งกดลิฟต์จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เนี่ยครับ แม่บอกว่า ถ้าจะถามหาสาเหตุนะลูกน่าจะเครียดปัญหาหลายเรื่อง
รับว่าลูกสาวเป็นคนติดเพื่อน
เวลามีปัญหาเนี่ยลูกจะเลือกเล่าให้เพื่อนฟัง

แล้วก็ มั่นใจว่าน่าจะมีคนบังคับหรือว่าหลอกให้ลูกสาวเนี่ยออกไปหาอยู่เป็นประจำ

เพราะเมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาลูกสาวขอไปเที่ยวงานลอยกระทงกับเพื่อน
แล้วหายไปสองวันสองคืนพยายามตามหาลูกอยู่ตลอด
วันที่สิบสามพฤศจิกายนมีพ่อของเพื่อนลูกสาวโทรมาบอกว่าลูกสาวโทรไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อน
เนี่ยคือจะขอความช่วยเหลือขนาดนี้นะ
คือน้องยังเลือกโทรหาเพื่อนไม่โทรหาแม่
อันนี้น้องหนูต้องฟังเอาไว้นะฮะมีอะไรต้องคุยกับพ่อกับแม่นะ
พ่อของเพื่อนลูกสาวโทรมาบอกว่าลูกสาวโทรไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนบอกว่าถูกจับตัวไว้ออกไปไหนไม่ได้
ขอให้ไปช่วยเหลือหน่อยที่ห้องพักแห่งหนึ่งในซอยพัฒนาการ๓๖
ก็แจ้งตำรวจ แล้วก็ตามไปกัน
ตอนไปเจอลูกอยู่ในสภาพสลึมสลือเหมือนถูกมอมยา
ในห้องมีกลุ่มผู้ชายอยู่ประมาณห้าหกคนนะ
พอแจ้งความแล้วตำรวจมาเนี่ยมีสองคนที่ถูกจับได้ถูกดำเนินคดี
คือนายกิตติยพงศ์บุญถนัดหรือนายบอยอายุยี่สิบสี่
กับเพื่อนอีกคนนึงเป็นเพื่อนของในบอยที่ถูกกันไว้เป็นพยานตอนนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถเอาผิดไปถึงใครได้
คนนี้คือนายบอยนายกิติยพงศ์นะครับ
เหตุการณ์นี้แม่บอกว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกสาวเกิดความเครียดและคิดฆ่าตัวตาย
เนื่องจากคดีนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
ยังจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้
แม่บอกว่าหลังเกิดเหตุพาลูกไปตรวจร่างกายพบว่าลูกถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องตั้งท้อง
ถ้าจะบอกว่าลูกเครียดเพราะตั้งท้องเนี่ยไม่มี
เดี๋ยวฟังคุณแม่นะครับที่คุยกับทีมข่าวของเรานะครับ
คดีที่ตามจับคนร้ายยังไม่ได้ก็คือเรากำลังจะดำเนินคดีอยู่
แต่ทีนี้กำลังไปตรวจร่างกายอยู่ว่ามีกระทำชำเลาอะไรหรือเปล่า
เราจะได้ดำเนินการ ใช่แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย

ผลก็มีการกระทำชำเลาจริงแต่ไม่ได้ท้องล้านเปอร์เซ็นต์
อยากให้ติดตามว่าเงื่อนงำก็คือมันผัวพันไปหลายอย่างในกลุ่มนี้ค่ะ
แล้วไอ้ตัวใหญ่ที่ข่มขู่ลูกเราอยู่ตัวเนี้ยมันมีชื่อว่าไอ้จมูกขาวที่ว่า
พูดจนคำสุดท้ายจนน้องบอกว่าหนูทำอะไรผิดหนูก็ขอโทษ

เขาพูดอย่างนี้อยู่ในแชทคำสุดท้ายแล้วเขาก็
เที่ยงคืนก็ลงเลยถ้างั้นเขาคงไม่ทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้พี่หรอก
เขาทิ้งโทรศัพท์ไว้ข้อมูลเยอะแยะเลย ที่เขาแชทกับคนนั้นคนนี้ไว้
ให้สืบคือมันอาจจะไม่ใช่กลุ่มนี้อาจจะหรือกลุ่มเดียวกัน
มันคงจะติดต่อกันไปนะว่าไอ้ตัวใหญ่มันเป็นตัวไหนที่อยู่เบื้องหลังอยู่
คือทุกครั้งเนี่ยลูกจะพยายามออกไปให้ได้ออกจากบ้านนะคะแล้วเขาพฤติกรรมแบบว่าเกี่ยวกับยาเสพติดคุณแม่เห็นเลย
แม่ก็ยืนยันนะคะว่าลูกสาวไม่ได้ตั้งท้องตามที่เป็นข่าว
แต่ว่าคนใกล้ชิดของน้องพิงกี้เนี่ยเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าน้องพิงกี้เครียดเรื่องแฟนหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแฟนนุ่มของน้องพิงกี้นะคะเขาอายุสิบเจ็ดค่ะ
ช่วงวันเกิดเหตุไม่ได้อยู่ด้วยเพราะว่าตัวเองทำงานเลิกดึกกลับมาบ้านก็นอนมารู้ข่าวว่าแฟนกระโดดตึกตายก็คือเพื่อนโทรมาบอก
ในเต้ยคนนี้ค่ะนามสมมุตินะคะอายุสิบเจ็ดเขาก็เล่าที่ให้ทีมข่าวฟังว่าตอนนั้นตกใจมากช็อกมากทำอะไรไม่ถูกแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูแชทปรากฏว่าน้องพิงกี้อะค่ะ
ฝากข้อความทิ้งข้อความเอาไว้หลายข้อความเลยคุณผู้ชม เหมือนกับลาตายอะคือน้องส่งข้อความไปหาแฟนหนุ่มแบบนี้นะคะ

ภาพสุดท้ายภาพนี้ก่อนที่จะกระโดดลงไป น้องเต้ยก็เลยรีบไปที่คอนโดของน้องพิงกี้นะคะตอนไปถึงเนี่ยเห็นว่าน้องพิงกี้นอนเสียชีวิตอยู่แล้ว วินาทีนั้นบอกว่าเข่าทรุดเลยค่ะ ไม่มีสติเหมือนคนบ้าเลยค่ะน้องเต้ยบอกกับทีมข่าวของเราว่าในคืนวันเกิดเหตุช่วงประครับ เออครับ มาณตีสองก่อนที่จะรู้ข่าวว่าพิงกี้กระโดดตึกเนี่ยนะคะพิงกี้ไปเข้าฝันในฝันพิงกี้มาบอก

ไม่น่าจะใช่เรื่องที่น้องพิงกี้เครียดถึงขั้นฆ่าตัวตายคือถ้าท้องจริงเต้ยก็บอกว่าเต้ยก็พร้อมจะรับผิดชอบ
ก็เลยคิดว่าน้องพิงกี้น่าจะเครียดเรื่องที่น้องถูกกักขังหน่วงเหนียวแล้วก็ถูกล่วงละเมิดมากกว่า
เพราะว่ากลุ่มที่ก่อเหตุยังไม่มีใครได้รับโทษเลยสักคนจับมาแล้วสองตัวก็ปล่อยตัวไปเพราะว่ามีหลักฐานในการดำเนินคดี
ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งทำงานเรื่องนี้ค่ะเรื่องที่น้องพิงกี้ถูกกักขังนวงเหนียวแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
ตายตาไม่หลับอะ น้องเต้ยบอกว่าขอสัญญาว่าจะไม่รักใครอีกแล้วตลอดไปจะรักแค่พิงกี้คนเดียวตลอดชีวิต
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่แต่น้องบอกว่าจริงแต่น้องบอกพูดแค่ปากเปล่าแต่ไม่มีหลักฐานแต่มาน้องมาพูดว่า น้องไม่ได้ท้องแน่
ไม่ได้บอกนะพี่แต่ถ้าน้องท้องกับผมผมก็พร้อมจะยอมรับแต่ถ้าเรื่องนี้ถ้าน้องจะเครียดไม่น่าใช่พี่
คือเหมือนว่าน้องจะเครียดเรื่องที่โดนข่มขืนมากกว่ายังไงก็ไม่รอดพี่ผมบอกไว้เลยยังไงไม่รอดอย่าให้ผมเจอแค่นั้นแหละ
ผมเจอเดี๋ยวรู้กันว่าผมเป็นยังไงที่แฟนผมไม่บอกก็น่าจะรู้ผมผมมารับได้เพราะแฟนผมไม่ได้ไปให้เขาไปเอาเองใช่ไหมพี่
แบบโดนกักขัง ถ้าน้องบอกวันนั้นยังไงผมก็เอาแน่ บอกว่ารักมากครับพี่ไม่พร้อมมีใครจะมีน้องเป็นคนเดียวเลยพี่ ตลอดไปเลยจริง
คือเรื่องเนี้ยเอาละคือตามเหตุการณ์เนี่ยคือน้องพิงกี้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ค่ะ
กระโดดลงไปจากชั้นสิบสองของอาคารที่พักอาศัยอยู่แต่มันมีมูลเหตุ ค่ะ
มูลเหตุตรงนี้ที่ทางครอบครัวหรือว่าทางแฟนหนุ่มของเขาที่เพิ่งคบกันสองเดือนเขาติดใจว่าทำไมคดีมันยังไม่คืบหน้า
แม่เองบอกว่าอยากให้ตำรวจแบบไปไล่ให้ได้ว่า คือแม่บอกว่ามันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มันบังคับลูกสาวออกไปอยู่ตลอด
ให้ออกไปหาอยู่ตลอด แล้วไม่ใช่แค่กรณีล่าสุดอะก่อนหน้านี้ก็เคยมีมา
แต่ล่าสุดเนี่ยคืนลอยกระทงเนี่ยไปกักตัวลูกสาวไว้สองวันสองคืน
ต้องตามไปช่วยกันในสภาพแบบสลึมสลือถูกมอมยาถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย
บ้านหลังที่ลูกสาวก็คือน้องพิงกี้โทรไปบอกเพื่อนนะนะบอกให้เพื่อนมาช่วยให้หน่อย
พ่อเพื่อนโทรมาบอกแม่ของน้องพิงกี้เนี่ยบอกว่าถูกกักไว้ในบ้านในซอยพัฒนาการสามสิบหก
นะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่จุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านพักหลังหนึ่งในซอยพัฒนาการสามสิบหกนะซึ่งเขามีเป็นห้องพักนะ
เป็นจุดที่น้องพิงกี้ถูกแม่กับทางตำรวจเนี่ยตามมาเจอแล้วมาช่วยออกไปนะครับ
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกักขังหน่วงเหนียวเอาไว้แล้วก็คาดว่าจะถูกล่วงละเมิดถูกข่มขืนที่นี่ด้วยอะ
ช่วงลอยกระทงสิบเอ็ดถึงสิบสามพฤศจิกายน ตอนนั้นแม่ของเด็กหญิงแจ้งความที่สอนอคลองตันนะฮะ
แล้วตำรวจก็นำกำลังมาตรวจสอบ ไปถึงน้องพิงกี้อยู่กับผู้ชายสองคน
ในสภาพมึนเมาสองคนนี้นะมีนายกิติยพงศ์บุญถนัดหรือนายบอยอายุยี่สิบสี่
ที่เป็นผู้เนี่ยฮะที่ท่านถูกที่ท่านเห็นภาพเนี่ยนะอีกคนนึงเนี่ยอายุยี่สิบห้า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กันตัวไว้เป็นพยานตำรวจแจ้งข้อหากับนายบอย
ตอนนี้ก็คือครอบครองเครื่องกระสุนปืนโดยผิดกฎหมายนะ
กำลังขยายผลอยู่ ว่าจะมีการข่มขืนหน่วงเหนียวกักขังอะไรยังไง
แต่น้องก็เพิ่งอายุสิบสามอยู่แล้วนะครับ ผลการตรวจจากแพทย์เบื้องต้นพบว่า
เด็กมีร่องรอยการถูกกระทำชำราวนะครับเดี๋ยวรอตำรวจขยายผล
ส่วนเจ้าของห้องพัก อายุสี่สิบแปดนะครับเขาบอกว่าห้องพักแห่งนี้เป็นห้องพักของแม่ของนายบอย
นายกิติยพงศ์เมื่อสักครู่นี้อันนี้ห้องพักของแม่
ปกติห้องพักห้องนี้มักจะมีการมากินเหล้ามาสังสรรค์มามั่วสุมกันเป็นประจำ
แล้วก็มีเพื่อนในแก๊งของนายบอยหลายคนทั้งผู้หญิงผู้ชายแวะเวียนกันมา
วันที่ตำรวจเข้ามาตรวจค้นจับกลุ่มเนี่ย ก็เห็นว่าน้องพิงกี้ก็อยู่ในห้อง
ลักษณะตาเบลอตาลอยสภาพคล้ายคนเมาอันนี้เจ้าของ สถานที่แห่งนี้ที่เขาดูแลอยู่

บ่อยครับ ก็ไม่รู้ก็มั่วสุมกันผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมทำอะไรไม่ได้ไงเพราะเข้าเข้ามาในห้องเขา ไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเช่าอยู่ไงผม ก็จะมากันประ มาทำอะไรกัน มากันเยอะไหม
บางทีก็จะมากันห้าคนหกคนอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงลงข้างล่างแล้วก็พาขึ้นมาอีกทีนึง
ก็หน้าตาเขา เบอร์ตาเขาเบอร์เหมือนตาลอย

คือเจ้าของหอพักเขาบอกว่าเขารู้ว่า

แต่ผมว่าทำได้นะใช่จริงคือไม่อยากไปบุกตรวจค้น

หรือบอกแม่เขาให้แม่เขามาดูลูกเขาหน่อยบ้างก็ได้
คนดูแลที่พักอะไรแบบนี้ต้องช่วยเป็นหูเป็นตานะ
จริงแล้วอะนะคะส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะพันธุ์ตำรวจเอกปรเมฆโพยนอก
ผู้กำกับสนคลองตันบอกว่าตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
สอบปากคำพยานเพิ่มรอผลตรวจร่างกายจากแพทย์
ว่าน้องพิงกี้ผู้เสียชีวิตถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่านะคะ

ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าตำรวจจะมีการออกหมายจับเพิ่ม
เนี่ยค่ะในข้อหาพรากผู้เยาว์ผู้กำกับสนคลองตันบอกว่ายังนะคะ
แต่ว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานคาดว่าไม่นานจะรู้ผลสรุปของคดีค่ะ